คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนภัยค่ะที่มีผู้หญิงคนนึงนะคะ
เขาประสบภัยนี้ด้วยตัวเองก็เลยมาโพสต์เตือนเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เธอไปวิ่งออกกำลังกายที่บริเวณริมคลองแสนแสบ
ปรากฏว่าวิ่งวิ่งอยู่อะค่ะรู้สึกเอ๊ะเหมือนมีใครตามมาข้างหลัง
หันไปดูตอนแรกไม่มีสักพักหนึ่งคนร้ายค่ะมาล็อกตัวเธอจากข้างหลังนะคะ
เธอก็พยายามจะสู้เนี่ยค่ะเธอโพสต์แผลให้ดู
แผลที่เธอได้มาจากการสู้กับคนร้ายแต่ยังดีนะที่คนร้ายสู้แรงเธอไม่ได้
เธอก็เลยสะบัดหลุดมาแล้วก็ไปเจอคนที่เขามาวิ่งออกกำลังกายเหมือนกัน
เป็นผู้ชายเลยไปขอความช่วยเหลือจากเขานะคะเนี่ยค่ะเธอได้แผลมาเยอะเลย
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอหัวหมากนะคะ
นางสาวทิมนทาอัคคณิตค่ะอายุยี่สิบสามปีนะคะคือคนเจ็บคนนี้นะคะ
ความจริงนี่คือเลือดสีแดงนะฮะ แต่เราทำสีดำไว้หน่อยก็แล้วกัน ใช่ค่ะ นี่
รอยเจ็บตอนแรกเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมาก ใช่ค่ะเธอบอกเธอได้แผลมาเยอะเลย
ครับวันนี้ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสอนอหัวหมากเพิ่มเติม
เธอก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองกันยายนนะคะ
สองทุ่มครึ่งเธอก็วิ่งออกกำลังกายที่สนามราชมังคลา
กีฬาสถานแล้วเธอก็กำลังกลับ ใช้ทางเรียบคลองแสนแสบอะค่ะ
วิ่งกลับปกติเธอก็วิ่งเส้นทางนี้เป็นประจำ
แต่ปกติจะมีโค้ชวิ่งไปด้วยกันแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ย
วิ่งอยู่คนเดียวนะคะปรากฏว่าที่ทางเดินเรียบคลองแสนแสบเนี่ยค่ะ
รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามตอนแรกก็หันไปดูไม่เห็นใคร
สักพักหนึ่งรู้สึกเหมือนเป็นเงาเงาอะค่ะคุณผู้ชมแล้วคนร้ายพุ่งมาเลย
มาจากด้านหลังนะคะมาล็อกตัวเธอแล้วเหมือนกับว่าคนร้ายเนี่ย
พยายามจะลากเธอเข้าข้างทางครับเธอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
เธอก็ดิ้นต่อสู้นะคะนี่ยังเคราะห์ดีที่คนร้ายสู้แรงเธอไม่ไหว
สะบัดหลุดเธอวิ่งหนีไปได้แล้วจังหวะนั้นมีนักวิ่งอีกคนเป็นผู้ชาย
วิ่งสวนมาพอดีก็ขอความช่วยเหลือคือนักวิ่งผู้ชายคนนั้นจะวิ่งไล่ตามคนร้ายด้วยนะคะ

ลักษณะเขาแบบมีแข็งแรงไหมคะดูดูประมาณ ล่ำค่ะ

คือก็ล่ำถือว่าเป็นผู้ชายที่แบบแรงเยอะเหมือนกัน
ตอนนั้นคิดแค่ว่าถ้าเกิดเราไม่สู้

เขาวิ่งสวนเรามาก่อนหรือว่าตามมาจากด้านหลังนะครับ

เราแค่เหลือบ เขาไม่ได้เดินตามแต่เขาเดินสวนเห็นหน้าเรา

แต่ว่ากว่าเราเขาจะเดินตามเราก็สักพักนึงนะคะ
ไม่ได้แบบณตอนนั้นเลย

ไม่ได้สบตาแค่เหลือบเฉยเขาก้มหน้า

เหมือนสู้คือต้านกันนะคะแรงที่แบบสู้กัน
แล้วทีนี้ไม่รู้ว่าศอกเราน่าจะไปโดนอกเขาหรือท้องเขาเลยไม่รู้
แล้วเขาปล่อยแล้วเสียงฝีเท้าของพี่ที่เขาวิ่งมา

เขาก็เลยปล่อยด้วยแล้ว ช่วงนั้นเขาก็เลยวิ่งหนี
เธอก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ต้องเตือนกันเลยนะคะ
ไม่ว่าจะนักวิ่งผู้หญิงหรือผู้ชาย
ถ้าผ่านเส้นทางตรงนี้ให้ระวังนะคะ

วันนี้คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนักข่าวของเราก็เลยลองดู

ลองไปเดินดูว่าเอ๊ะมันเปลี่ยวมันเงียบขนาดไหน
เป็นทางเดินเรียบคลองแสนแสบอะค่ะ
ก็เป็นทางไม่ได้กว้างมากนี่นะคะ

ก็จะมีบ้านคนอยู่บ้างนะคะสลับกับกำแพง

ตรงจุดเกิดเหตุช่วงซอยรามคำแหงเจ็ดสิบเก้า

พอผ่านกำแพงไปจะเป็นพื้นที่รกร้าง
มีต้นไม้เยอะมีไฟแค่ดวงเดียวค่ะจุดตรงนั้นนะคะ

แต่ถ้ากลางคืนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ค่อยมีคนเดิน
แต่มีบ้างที่คนจะไปออกกำลังกายบริเวณตรงนี้นะคะ
แต่คุณเขมิกานักข่าวของเราบอกเลยว่า

ถ้ายิ่งมืดมันจะยิ่งน่ากลัวมันจะยิ่งเปลี่ยวจริง

ใช่ค่ะก็ไม่ค่อยมีคนนี่นะคะ

ระยะทางจากราชมังคลากีฬาสถานมาถึงตรงนี้นะคะ

คือคนเจ็บเนี่ยเขาก็วิ่งสลับเดินเป็นระยะระยะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่อยู่แถวนั้น
เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่คนก็มาวิ่งออกกำลังกายกันบ้าง
ประมาณสักสี่โมงเย็นถึงทุ่มนึงอะนะ
ก็มาจากทางนิด้ามาจากวัดศรีบุญเรือง

จะเงียบแล้วไม่ค่อยมีใครมาวิ่ง

มีแต่ไฟจากบ้านเรือของคนที่อยู่แถวนั้น
ที่พอจะมองเห็นทางบ้างนิดหน่อย
นานทีนึงบางทีมาเอาโทรศัพท์มั่งอะไรมั่ง
พวกโทรศัพท์พวกพวกวิ่งออกกำลังอย่างเงี้ย

แต่ว่าไอ้กลับบ้านเนี่ยคงจะไม่เท่าไหร่หรอก
เพราะว่าเขาก็รู้เขานั่นปั๊บเขาหกโมงกว่าทุ่มกว่าก็กลับหมดแล้วแต่ทีนี้ว่า
วิ่งออกกำลังบางทีห้าหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งอะไรอย่างนี้

ตำรวจสนหัวหมากก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ

แล้วก็ไปไล่ดูตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้เป็นเส้นทางหลบหนีนะคะ

พยานบุคคลพยานแวดล้อมคือต้องจับคนร้ายให้ได้นะคะ
อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุกับใครอีก